วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรี
เสียชัดภาคสองหรือเปล่านะ ฮะเหตุการณ์มันลักษณะคล้ายๆ ค่ะ
เลยนะครับเดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เขาถ่ายไว้ได้นะครับ

รถคันนี้ก็จอดเลยนะฮะพยายามจะไล่ให้เขาออกไปจากหน้ากระโปรงรถ
คนขับรถลงมานะครับ ไล่นี่ วิ่งหนีรอบคันเลย
เขาก็อ้อมหน้าอ้อมหลังกัน คือสุดท้ายเนี่ย
ค่ะมีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งนะฮะนี่สุดท้ายไล่ไปเนี่ย
กลับไปขึ้นรถนะครับแล้ว
แล้วผู้ชายคนนี้ก่อนที่จะขึ้นรถรอบสองเนี่ย
เขากระโดดเกาะหน้ากระโปรงรถอีกรอบหนึ่ง
นะฮะกว่าจะไล่กันไปได้
คือถ้าคลิปตอนสุดเนี่ย
เขาจะกระโดดเกาะกระโปรงหน้ารถอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วก็จะเห็นจังหวะที่ผู้หญิงเขา
แล้วเขาก็มาขึ้นรถนะฮะ

ก็พยายามมาช่วยห้ามทับห้ามศึกกัน

แต่เป็นช่วงเวลาที่ใกล้กันนั่นแหละ

หลายคนบอกเสียชัดภาคสองหรือเปล่า

ลักษณะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ

มันมีข้อสรุปแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรอฟังนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสามศูนย์เจ็ดเก้าในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปลาจีนบุรี
คนถ่ายคลิปบอกว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยขี่ตามไล่กับรถยนต์คันนี้มา
ก่อนที่จะเป็นไปตามภาพจักรยานยนต์ไปขวางหน้า
แล้วกระโดดขึ้นเกาะกระโปรงหน้ารถ ก็ยื้อยุดกันอยู่สักสิบห้านาทีนะครับ
ก่อนที่เจ้าของรถจะขับรถออกไปนะฮะ
คือถึงขั้นที่ว่ามีถอดรองเท้าเนี่ยวิ่งไล่ฟาดเลยนะฮะ
ว่าเป็นเรื่องอะไร อ๋อไม่รู้ใช่ไหมครับ ประมาณสี่โมงเย็นเนาะ แต่มีไม่มีการทำร้ายร่างกายกัน เขาไม่รู้ สี่โมงเย็น ไม่มีค่ะเป็นจ่าจะต้อง
นี้มันจะ เคย มันจะวิ่ง อันนี้กันอยู่ วิ่งไล่กันเอารองเท้า ปากันอยู่ อ๋อคล้ายๆวิ่งไล่กัน อืม อ๋อ คือพยายามจะให้ออกจากรถหรือเปล่าครับหรือว่ายัง ลักษณะ ไม่ไม่ลักษณะ เขาก็ออกมาอยู่นะ
ตามข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้มานะครับเจ้าของรถนะฮะ รถสีขาวคันนี้เนี่ย
ที่ลงมาไล่ผู้ชายที่มาเกาะกระโปรงหน้ารถเนี่ยเป็นสาวประเภทสอง
แล้วผู้ชายคนนี้คือแฟนนุ่มของเพื่อนของเธอเพื่อนเธอเป็นผู้หญิง
นั่งมาด้วยอยู่ในรถ อยู่เบาะหน้าข้างคนขับแต่ว่าไม่ได้ลงมาไล่
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นชาวโปรตูเกต
คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับว่าเขามีปัญหากันแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยเขาขึ้นรถมากับเพื่อน
ฝ่ายชายก็เลยขี่จักรยานยนต์เนี่ยไล่ตามมา นี่นะฮะ ค่ะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับ คนขับรถแล้วก็เพื่อนของเขาแล้วนะครับนี่ฮะ
เจ้าของรถเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เธอกับเพื่อนไปตลาด
แล้วแฟนนุ่มของเพื่อนเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็มาปาดหน้ารถแล้วก็เป็นไปตามภาพเลย
คือกระโดดเกาะหน้ารถแบบนั้นเลยไล่ยังไงก็ไม่ลงนี่ฮะ ดักหลัง

แฟนเขาตามมาก็แล้วก็เลยแฟนเขาก็เลยตามมาที่ที่เกิดเหตุอะ
แล้วก็เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ารถหนูก็จอดแล้วก็ถอยรถหนี
แล้วก็แล้วก็เลี้ยวมาอีกทีนึง พอเลี้ยวมาเขาก็มาปาดหน้าอีกทีหนึ่ง
พอมาปาดหน้าอีกทีนึงก็เลยมีนี่แหละก็เลยมีมีเนี่ยเขาก็จอดมอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็กระโดดเกาะหน้ารถ
พอเขากระโดดก่อนหน้ารถเสร็จหนูก็เลยจะถอยเพื่อที่จะไปจอดข้างหน้า
แล้วให้เขาไปไล่เขาลงพอไปจอดพอออกไปจอดข้างหน้า
แล้วไล่เขาลงเขาก็ไม่ยอมลงหนูก็เลยบันดาลโทษะนี่แหละก็เลยเอารองเท้าคว่างอะ
ส่วนหญิงสาวที่อยู่ในรถนะครับเป็นเพื่อนของเจ้าของรถ
แล้วก็เป็นแฟนของผู้ชายที่มากระโดดเกาะหน้ารถเนี่ย
เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอทะเลาะกับแฟนนุ่มที่เป็นชาวต่างชาติชาวโปรตูเกต
เป็นเรื่องในครอบครัวไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเธอบอก เราทะเลาะกันนิดหน่อยอะค่ะแล้วทีนี้หนูจะออกไปซื้อของซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยเขาคิดว่าหนูจะหนี เพื่อนหนูก็เลยขี่รถไปแล้วทีนี้เขาขี่รถดักหน้าดักหลังอย่างเงี้ย
แล้วเราก็เลยขี่รถกลับจะกลับบ้าน
ทีนี้เขาก็เลยเอารถมาจอดขวาง
แค่นั้นค่ะ ไม่ทะเลาะอะไรกันป่ะ?
ก็เรื่องธรรมดาล่ะค่ะมันเรื่องส่วนตัว

ค่ะก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องในครอบครัวเรื่องทะเลาะกัน
แต่พอเห็นคลิปเหตุการณ์ก็รู้สึกเหมือนกับคลิปของเสียชัดนะคะ

เพราะเกาะหน้ารถแล้วรถวิ่งยังขับอยู่อย่างนี้
มันก็อันตรายพอสมควรเลยเนาะ